ไปดูอีกหนึ่งเหตุที่ต้องออกมาเตือนภัยกันนะคะ
ใครที่ชอบเอาพวกสายไฟอะ

ใช้วิธีนี้เพราะว่ามันง่าย
เพราะว่าน้ำกับไฟฟ้าเนี่ยมันเป็นสื่อนำกันอยู่แล้ว

แต่ช่างไฟรายนี้ค่ะ

จังหวะเอาสายไฟไปช็อตปลาเนี่ยค่ะลื่นแล้วตัวเองก็เลยล้มคว่ำลงไปในน้ำนั่นแหละ
แทนที่จะช็อตปลากลายเป็นช็อตตัวเองจนเสียชีวิตเลยนะคะ เหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
สี่โมงครึ่งเมื่อวานนี้ช่วงเย็นตำรวจภูธรบางปะอินก็ไปตรวจสอบ
หลังจากที่ได้รับแจ้งนะคะว่ามีคนถูกไฟฟ้าช็อตจนเสียชีวิต
ที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นบริเวณบ่อน้ำติดกับคลองบ้านกรดก็พบศพของนายมนตรีพิรมปานอายุห้าสิบสามปี
สภาพสวมเสื้อยืดคอกลมสีเทากางเกงขายาวสีดำนอนเสียชีวิตอยู่ข้างพงหญ้า
ท่อนขาของเขาเนี่ยจุ่มลงไปในน้ำค่ะส่วนในมือเนี่ยกำคลัดกำคัดเอาท์
ตัดระบบไฟฟ้าช็อตปลาอยู่มีสายไฟโยงกับตะแกรงแช่อยู่ในน้ำด้วย
และสายไฟที่นายมนตรีลากมาจากบ้านแม่ของตัวเองที่อยู่ห่างจากจุดเสียชีวิต สิบห้า เมตร
ก็ยังอยู่ในมือนี่คือนี่คือสภาพศพคือกอดคัดเอาไว้ที่อกเลยอะ
ชาวบ้านในจุดเกิดเหตุคนหนึ่งเขาเล่าให้ฟังนะคะว่าเห็นนายมนตรีเดินลงมาจากบ้านแม่
เตรียมอุปกรณ์ใหญ่เลยนะมีสายไฟมีตะแกรงช็อตปลาแล้วก็มีคัทเอาท์สำหรับตัดไฟ
นายมนตรีก็ม้วนสายไฟแล้วก็ค่อยค่อยลากสายไฟเดินมาตามทาง คิดว่าจังหวะที่ลากสายไฟเนี่ย
สองมือคงเต็มไปด้วยสายไฟที่พันเอาไว้ค่ะมันก็เลยลากได้อย่างทุลักทุเลหน่อย
จนถึงที่เกิดเหตุนายมนตรีคงกำลังจะหย่อนตะแกรงลงไปในเบาะน้ำ
จังหวะก้มตัวลงไปหย่อนตะแกรงนี่แหละโครนมันลื่นอะเนาะ ค่ะ
น่าจะพลาดท่าลื่นโครนริมบ่อน้ำเสียหลักจนขาจุ่มลงไปในน้ำ
สายไฟอยู่ในมือคัทเอาท์ก็อยู่ตรงนั้นยังไม่ทันจะได้สับอะไรทันนะคะ
ไฟมันช็อตเข้าร่างก่อนเลย นายพายัพละมูลศักดิ์เพื่อนบ้านที่ออกพายเรือหาปลาผ่านจุดเกิดเหตุเนี่ยเขาบอกว่า
จริงตอนระหว่างกำลังพายเรือหาปลาเนี่ยได้ยินเสียงแม่นายมนตรีตะโกนบอกว่า นุ่มตามหามนตรีให้หน่อย
ออกจากบ้านไปนานสองชั่วโมงแล้วหาไม่เจอเลยไม่รู้หายไปไหนเห็นบอกจะไปช็อตปลา
แม่บอกแม่พยายามเรียกแล้วก็ไม่มีเสียงตอบรับ เนี่ยค่ะ เนี่ยดูจากภาพกราฟิกที่เราทำให้ดู
นายมนตรีถือสายไฟมาสองมืออย่างเงี้เลยมือนึงมีทั้งสายไฟและคัทเอาท์
อีกมือนึงก็มีสายไฟไหนจะหิ้วตะแกรงช็อตปลามาอีกแล้วก็เดินมาคือทางเดินมันก็
คลุกคลักคลุกขระแล้วก็ไม่ได้เดินสบาย คาดว่าเป็นจังหวะลื่นเนี่ยแหละค่ะ
ลื่นโครนที่ริมบ่อ ร่วงลงไปขาจุ่มน้ำสายไฟตกน้ำเมื่อไหร่
เมื่อนั้นนะคะมันไม่มีโอกาสเลยอะ คัทเอาท์ในมือก็สับไม่ทันนะคะ
ทำได้แค่กำไว้แนบอก ทีนี้นายพายัพบอกว่าพอได้ยินแม่ให้ตามหาก็ลงเรือ
แล้วก็พยายามเดินเท้าตามสายไฟที่ลากจากบ้านไปค่ะแกะรอยตามสายไฟไป
เจอร่างนายมนตรีนอนเป็นศพไปแล้ว
พายเรือมาจะแต่งเขาบอกว่าเดินไปดูที่ไอ้ถุยไปไหน
ก็เรียกไม่รับปากผมก็เดินตามสายไฟไปไปเจอ
พายกลับบ้านไปบอกเขาแม่ก็ช็อก ไปบอกในชื่อ สายไฟเขาลากจากไหนครับ
จากบ้านเขาไปเนี่ย เพื่อให้ไปถามหาตามหา ให้เดินไปดูดิ
เรียกไม่รับปากมันอยู่หรือเปล่าเขาก็เดินตามสายไฟไปอืม
แล้วก็ไปเจอนอนอยู่สภาพนั้น คุณพัชรวรินทร์พัชรประภานัน
นักข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปในที่เกิดเหตุนะคะไปคุยกับน้าสาวของผู้ตาย
นางละม่อมพาคากิจอายุห้าสิบเจ็ด บ้านก็อยู่ติดกันนะคะ
กับบ้านแม่ของผู้ตาย นางละม่อมบอกว่าในวันเกิดเหตุเนี่ย
หลานชายข้ามฝั่งมาบ้านแม่เพื่อมาหาปลา แล้วหลานชายก็ลงไปใต้ถุนบ้าน
ไปหาปลาที่บ่อตั้งแต่เที่ยง เห็นว่าไปนานก็เอกใจเหมือนกัน
เรียกเท่าไหร่ก็ไม่ตอบ จนมีเพื่อนบ้านไปพบศพอะค่ะ
ถึงรู้ว่าหลานชายเสียชีวิตแล้วคือกว่าจะรู้ก็ผ่านไปสี่ชั่วโมงแล้ว
ตอนแรกคนพบศพไม่กล้าบอกญาติคือไม่กล้าบอกน้าไม่กล้าบอกแม่ของผู้ตาย
กลัวว่าจะช็อก ปกติเนี่ย ผู้ตายเขาก็หลังจากว่างงาน
ก็จะหาปลาด้วยวิธีการหลายแบบนะคะใส่ตะข่ายบ้างดักปลาบ้าง
แต่ไม่ได้ใช้ไฟช็อตแบบนี้แต่คราวนี้ มาใช้ไฟ
ว่าก็คงจะลื่นขาก็เลยตกลงไปในบ่อก็เลยถูกไฟช็อตตาย
ก็กินไข่ดาวสองลูกก็มานั่งกินแล้วเขาก็เดินลงไปเลย
ก็ทีนี้ แม่เขาก็บอกว่าอุ้ยไปซื้อไปซื้อกาแฟให้แม่หน่อยสิ
วันนี้ทุยบอกให้น้าแตนเนี่ยไป แล้วก็น้าก็ไปซื้อเอง
แล้วไปซื้อยาสะผมมายาสะผมเนี่ยมันกดไม่ลง
ก็จะไปเรียกเขาแต่ก็ยังไม่รู้เลยว่าเขาตายแล้ว
แต่ตอนที่เรียกก็คงตายแล้วมันตัวแข็งแล้วนี่
เจอตอนเย็นเนี่ยแข็งแล้วอะ เอ๊ะ
ที่เรียกไม่รับปากธรรมดาทุยสองทุยนี่มันรับปากเลยครับเลยอะ
ตอนนี้มันไม่อย่างว่ามันถึงคราวของเขาก็เนอะ
แล้วก็คนแก่อย่างป้าก็ไม่รู้เรื่องแล้วก็ไม่เคยเดินไปดู
ด้วยว่าเขาทำอะไรตรงไหนตรงไหนไม่ได้ไปดูเขาเลย ตรงนั้นเห็นว่าลึกแล้วก็ลงไปยากด้วย
เป็นบ่อนี่ในบ่อ ปลาในบ่อ เขาครึ่งตัวเขาอยู่ข้างล่าง
แต่ท่อนตอนนี้ก็อยู่ข้างบนนอนแล้วตาตาลืมแจ๋วเลย
จนเมียเขามานะไอ้ยับรูปยังไม่ลงเลยอะเออจนอีแจ้วมา
เมียเข้ามาเขามารูปลงเลย ส่วนแม่ของผู้ตายนะคะ
นางละมัยพิรมปานอายุแปดสิบเจ็ดปีก็เล่าทั้งน้ำตานะคะว่า
นายมนตรีเป็นลูกชายคนที่สองคุณแม่เนี่ยมีลูกทั้งหมดหกคนนะคะ
เสียใจมากที่ลูกมาจากไปแบบนี้ปกติแม่ก็อยู่บ้านคนเดียว
ลูกชายอยู่กับลูกสะพ้ายอีกหลังตรงข้ามฝั่งคลองอะค่ะแต่ลูกชายก็จะมาหาแม่ทุกวัน
ช่วงเที่ยงลูกยังมากินข้าวที่บ้านอยู่เลยอะ อืม
กินข้าวเสร็จก็เนี่ยไปหาปลาแต่หายไปนานหลายชั่วโมง
สุดท้ายลูกชายก็มาเสียชีวิต
ชอบป่าชายคลองค่ะ บอกแม่เดี๋ยวมา เดี๋ยวกินข้าวลูกพักก่อน
แต่เขาลงหายไปเลยเย็นเลย ไม่เห็นเขาขึ้นมาก็แปลกใจ
นี่ก็ ชาวบ้านเขาก็พากันไปดู ไม่เจอช้อนปลา
วันนี้ลูกแม่ ไปสบายนะลูกนะ
สบายสบายดี ไม่ต้องคิดถึงแม่ปล่อยแม่ไว้เถอะ
คือใครได้ยินประโยคจากคุณแม่ก็สะเทือนใจจริงอะนะคะ
แม่แม่จะบอกว่าไม่ต้องไม่ต้องห่วงแม่ปล่อยแม่ไว้นี่แหละ
แต่รู้เลยว่าแม่ทำใจไม่ได้ค่ะนอกจากนี้คุณแม่นะคะ
รวมถึงนางเฉลียวพิรมปานภรรยาของนายมนตรีเนี่ย
ยังขอฝากข่าวผ่านทางไทยรัฐทีวีเนี่ยนะคะแจ้งข่าวไปยังลูกอีกสองคน
คือนางบุ๋มน่าจะอยู่กรุงเทพมหานคร
ส่วนอีกคนคือนายหานชัยพิรมปานหรือว่านายโป
อาศัยอยู่ที่จังหวัดราชบุรีอยากจะฝากแจ้งข่าวผ่านไทยรัฐทีวีว่า
นายมนตรีเสียชีวิตแล้วนะเพราะว่าแม่ไม่สามารถติดต่อลูกทั้งสองคนได้เลย
อยากที่จะให้ทั้งสองคนเนี่ยพี่ชายและน้องสาวเนี่ย
มาร่วมพิธีศพแล้วก็ส่งนายมนตรีเป็นครั้งสุดท้าย
ซึ่งพิธีชาปนกิจจะมีวันพุธที่ สิบแปด กันยายนนี้
ที่วัดขนอนเหนือตำบลบ้านกรดอำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ
ถ้าคุณบุ๋มกับคุณโป๋ ครอบครัวของ คุณมนตรีดูอยู่
ก็อย่าลืมนะคะไปร่วมพิธีศพส่งน้องส่งพี่เป็นครั้งสุดท้ายด้วย
ค่ะก็ต้องระวังถือเป็นอุทาหรณ์นะคะจริงก็มีกฎหมายมีข้อห้ามอยู่แล้ว
เรื่องของการใช้ไฟฟ้าช็อตปลาก็ถือว่าเป็นความผิดด้วยนะคะแล้วก็มันอาจจะพลาดแล้วเกิดอันตรายแบบนี้